เซ็นสัญญาในครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชนะทิพย์เลยก็ว่าได้
ก็คือการส่งนักเตะไทยไปค้าแข้งในหลีกยุโรปให้ได้
ให้พิจารณาเพื่อเงื่อนไขในการย้ายทีมในอนาคต
และยังเตรียมที่จะเสนอโปรไฟล์ให้กับทีมในลีกอื่นของยุโรปอีกด้วย
ไปเล่นในหลีกเยอรมันด้วยเช่นกันแต่ยังไม่มีการระบุว่าเป็นใครครับ